สามารถรับชมได้ทุกวัย

จะกินของหยิบ ชั้นละสี่ชั้นละสี่
วันนี้นอนเต็มด้วย สองร้อยยี่สิบ

อ้าวกาลสี่กาลสี่

โอ้ยสองร้อยเท่าไหร่แล้ววะ ถ้าจับหู

ไม่มีสมาธิเลย อ้าว
สองร้อยเท่าไหร่เริ่มใหม่เดี๋ยวกู

บินไปนู่นไล่เชิญตะวันของท่านวอวัชิระเมธีสิ
เออ อะไรของเจ๊ผมนับเงินเจ๊คุยกันเบาๆดิ
แล้วไอติมวอลนะคางคกชอบเลย

ร้อย สองร้อย สองร้อย โอ้ยตายแล้ว สองร้อยยี่สิบ
นับเพื่ออะไรเนี่ย สองร้อยสิ

กว่าจนจะบ่ายสามแล้วเนี่ยยังนับไม่เสร็จเลย ฮะ

พี่นับเพื่ออะไรพี่นับเพื่ออะไรตั้งเยอะแยะ

อะไรอะ เหรียญบาท
เอามาเอามา
นี่ถือไว้แท้มาเอาไปเล่นได้ยังไงเนี่ย
เออเอามาดิ อุ้ย

อุ้ยถ้าได้ขอมั่งดิขอมั่ง อุ้ยอุ้ยสดชื่นอะ

สดชื่นสดชื่น

เฮ้ยเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเงินขาดเดี๋ยวมันไม่ครบ
จะอ้าวไม่ครบก็เลิกไปดิ

เอามาเลยนี่เงินไทย เดี๋ยว เออ

ทำไมอะ โอ้ย อ๋อ

อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วงนี้

เจ๊ออกมาเดี๋ยวไม่ไม่ครบ เออ ไม่ครบก็เลิกไปดิ เจ๊ ฮะ นี่นะคอม เข้าใจไหมนี่
เงินออม เงินออม ฮะ อ้าว

บอกเลยเลิกนิสัยขี้ขโมยเอาไปคืนเขาซะ

ผมเก็บออมไว้เนี่ยอย่างน้าเนี่ยอายุจะเจ็ดสิบอยู่แล้ว

เปล่า เฮ้ยระเบิด

เฮ้ยน้าเบิร์ดไม่ต้องไปถึงออสเตรเลียหรอก

ไม่ใช่จิงโจ้ นี่นี่นี่ นี่ แกงการู แกงการู
ไปดูฉลาม เออ ฮะ

เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ

อุ้ยได้ตั้งสามแสนเลยเหรอ?
เดี๋ยวนะไปออสเตรเลียเก็บอะไรสามร้อย

กว่าจะครบกว่าจะได้ไปดูฉลามที่ออสเตรเลีย
ปากซอยไปสั่งฉลามผัดฉ่ามากินไป นี่กูจะแนะน
้าล่ะเนี่ย
สุพรรณไงสุพรรณไงเขาเรียกอะไรบึงเฉวกเหรอ เฮ้ยใช่ที่ไหนเล่าบึงชะว่อน เฮ้ย บึงอะไรวะ บึงชวิว
บึงอะไร ผมไม่ไปแล้ว บึงฉวาง
มีทั้งสัตว์น้ำสัตว์บกและก็สัตว์

ปลา เออสัตว์ทะเล สัตว์สัตว์ทะเล

มันต้องเข้าอะไรวะเดี๋ยว ที่สุพรรณน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ไม่

ปลาใช่ไหม ปลาท่องโกปลาท่องโกปลาท่องโก อ่า โอ้เจ๊เจ๊เจ๊เอามาก่อนเลยเดี๋ยวมั่ว
ผมจะเก็บไปดูปลาไปบึงฉวาก

เขามีปลาหลากหลายชนิด

ถ้าปลาแตกหกดอกได้ตุ๊กตาทุย

แล้วเงินสามร้อยพอไปไหมเนี่ย พอ พอ สามร้อยเอ้าเข้าแค่สุร้อยไม่ถึงสุพรรณ เฮ้ย เจ๊ แล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึง เฮ้ย อะไร

บุรีสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำอุโมงปลาน้ำจืด
สวรรค์แห่งโลกใต้ทะเลสัตว์ทะเล

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่
ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่
ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะพบกันค่ะเป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
ส่วนผู้เข้าแข่งขันวันนี้บอกได้เลยค่ะว่าเธอเป็นสาวสวย

รับรองว่านุ่มๆจะต้องตาค้าง

ง สวัสดีค่ะ

สวยหุ่นดีมากเลยอะ

แล้วก็รับงานเดินแบบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ

อย่างนี้เหงาไหมเพราะว่ามาคนเดียว

ก็แน่นอนล่ะค่ะสวยกับสวย
เราจะอยู่กันสองคนและเรายังมีตัวช่วยแบบใหม่ให้

ตัวช่วยจะอยู่กับน้องพึ่งไปแปดข้อเลยค่ะ

เปิดตัวผู้เข้าแข่งขันกันไปแล้ว
ถึงคิวของคุณผู้ช่วยของเราในวันนี้
จะเป็นใครไปดูกันเลย
ลาลาลาลา อยู่ว่างๆถ่ายรูปให้
หนึ่งสองสามปั๊บ

เห็นเจ๊บอกว่าวันนี้นะ
จะมีผู้ช่วยมาใหม่

แล้วป่านนี้ยังไม่มา
โถเจ๊โดนหลอกอีกแล้ว
ใครจะมาทำงานด้วยเอ้ยเจ๊เอ้ย

เนี่ยมีแต่พวกเราอยู่กับเจ๊ได้

ถูก

เออ เฮ้ย เก็บศพ
ไม่เอาฉันไม่ชอบแบบไม่ชอบพวกมูลนิธิ

ก็วันนั้นเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน
ฉันไปยืนดู บ้ามูลนิธิมาถึงมาห่อฉันเลย

สดใสอะไร สดใสรุ่งโพทอง

เหรอ แล้ววันนั้นเชื่อไหม
ขับรถไปทีนี้เห็นคนมุงกันเยอะไง
มุงกันเยอะเราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น

อยากดูดิ ทำไงอะ อยากดู

หลบหน่อยครับผมเป็นผัวผู้ตาย

คนก็แหวกเข้าไปแหวกให้เข้าไป

พอเดินกลับออกมามีเสียงไล่หลังพูดมาด้วยนะ

หลบทางหน่อยผัวหมาจะกลับ
เจ๊นี่ วันนี้เห็นบอกว่าเจ๊จะรับใคร มา เออ
เจ๊จะรับใครมาจะเข้าจะออกบอกพวกฉันด้วย

บอกเลยว่าผู้ช่วยของเจ๊วันนี้นะเห็นแล้วจะหนาว

ลองเจอเขาก่อนละกัน

คุณผู้ช่วย คุณผู้ช่วย
เปิดร้านเลย สวัสดีค่ะ

โหไอ้หน้าจืดเสียงดังด้วย

มีหน้าล่ะดูการแต่งเนื้อแต่งตัวมีราศีจริง ๆ เลย
นะนะนะนะนี่ผู้ช่วยเหรอ?
ใช่ ร้านนี้เป็นร้านบันเทิงนะน้อง

ลองอำ นะคอมให้ตลกตลกดิอะ เอออำดิอำ
กแล้วเหรอ ลองเอาให้ตลกดิอะ

ตายแล้ว นั่นฟันหรือเล็บขบ เอ
ไม่เท่าไหร่เบาไปเบาไปเบาไป เบา เบาไปเหรอ

มากยังเบายังเบา เออ ไอ้ น้องไอ้น้อง
ไอ้น้องพูดอย่างเดียวไม่พอนะเว้ย
การจะเล่นที่ร้านนี้มันต้องปากว่ามือถึง ยัง

เสื้อแล้ว หัว หัวไหล่ หัวไหล่ สมมติจับ อ่าดีมากเร็วกว่านี้ ดีมาก เร็วกว่านี้
หัว ไหล่เอ้าหัวหัวหัวหัวหัวหัวเฮ้ย มึงย้ายที่

คุณจะเป็นผู้ช่วยร้านผม ผมเนี่ยดูแลแทนเจ๊ ครับ

ต้องมีความรู้ความว่องไว

นะ บริเวณอะไร

ต่อเลยเดี๋ยวตกท้องช้าง อายุเท่าไหร่ ที่ใจอะไร อายุเท่าไหร่

นี่ ข้างขานี่ไงจะบ้าหรือเปล่า ครับผม พี่เป็นผู้ช่วย ไม่ได้มาช่วยพวกคุณแต่ไปนู่นช่วยคุณพึ่งนู่นคนนี้ พี่ช่วยเหลือหมดทุกคนน่ะ แล้วสังคัง พี่ครับ ตกลงพี่เป็นผู้ช่วย จริงปะเนี่ย เฮ้ยเคยช่วยใครมาก่อน เมีย
เราเคยช่วยไหม เป็นยังไงเหตุการณ์ เห็นบอกทะเลาะกับเมียล่าสุด เรื่องอะไรอะ ช่วยทุกวัน ก็แปลก็ทำงานทำเออ ยังไม่ได้
ขี้หึงขี้บ่นขี้ด่าขี้ว่าวันนั้นพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ร้านเลย โอ้โหนี่ตัวตีสมังนะ แล้วเป็นยังไงพี่ บนหาว่าเราไปมีอะไร

น้องเมีย โอ้โหน้องเมียอายุสิบเก้า เป็นสิวกำลังเรียนกำลังศึกษา แล้วจริงหรือเปล่า ว้าว

ทำไม ไอเราเห็นมันเห็นนั่งบีบนั่งแกะอยู่เราก็สงสารเลย

เมียมาเห็นเท่านั้นแหละบอกว่าเลิกกันดีกว่า

นี่ผู้ช่วยตอนนี้เจ๊เจ๊ก็เป็นสิว

ปล่อยให้มันเป็นอยู่งั้นแหละ

ผู้ช่วยของเราวันนี้ค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะ
นำพาคุณพึ่งให้ไปตลอดรอดฝั่งแปดข้ออยู่ด้วยกัน

คุณพึ่งปกติเก่งไหมเรื่องทายราคาสินค้า

ก็ส่วนใหญ่อะไปซื้อเอง
แต่ว่าคุณแม่เป็นคนจ่ายตังค์

วันนี้แหละจะได้ความรู้จากการดูราคานะคะ

ผู้แข่งขันวันนี้ไว้ใจผู้ช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้
แต่ที่สำคัญไว้ใจพวกเขาได้แน่ค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
ระเบิด นคร ตอนนี้ต้องขยันทำงานนะ เพราะไอ้เจ๊เอาผู้ช่วยคนใหม่มาเดี๋ยวเผื่อมันจับ ว่าไงทำไมต้องขยัน
ตามองพวกเราอะใช่ไหมล่ะเรา อู้งานไปทำงานอย่างเงี้ยโดนนะดิ โอ้ยมัน มัน
อยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวเจ๊บ่นมันก็ไป อืมเฮ้ยไม่แน่นะ ไอ้ตัวนี้มาเนี่ยมันเข้ากับ เออ
พวกเรานะ เออ แล้วมันมาอยู่ เออ
กันยาวนะ เดี๋ยวนะอ่านข่าวเรื่องอะไร เป็นเรื่องเลย

พ่อ ข่มขืนลูก

แต่มา ข่มขืนลูกตัวเองอะเป็นพี่ ใช่

เป็นครอบครัวเขาเนี่ยมันทำได้ยังไง
เลวไหมเลวไหม บอลบอลบอลบอลบอลบอล
ครับพี่ เบิร์ดชอบข่าวกีฬา
ข่าวแบบนี้ไปอ่านให้นักคอมฟังเถอะ
พักความหาเอาไว้ตรงนี้สักครู่
ช่วงหน้ามาดูกันต่อ